ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูปรากฏการณ์ธรรมชาติอันยิ่งใหญ่นะคะ
ก็คือฝูงปลานับแสนแสนตัวเนี่ยมันไหว้ถวนน้ำมาค่ะ
เพื่อที่จะวางไข่เชื่อเลยว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็น
ถ้าอยากจะรู้เตรียมพร้อมร่างกายให้ดีแล้วไปพร้อมกัน
และวันนี้เราไปพร้อมกับหนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวนะคะ

ไปดูกันไหมคะปลาไหว้ถวนน้ำ
น่าดูมากยังไม่เคยเห็นแบบในชีวิตจริงยังไม่เคยไปเจอแบบสภาพแบบนั้นเลย
ใช่ค่ะเรียกว่าน่าสนใจจริงนะ
ที่จังหวัดตากค่ะคุณผู้ชมที่ไหนพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยค่ะ

อุ้ยไหว้กันหยุบหยับหยุบหยับใหญ่เลยค่ะ
นี่ นี่ปลาอะไร ปลาว่ายทวนน้ำปลาแซลมอนไหมเนี่ย หืม ปลาอะไรอะเออ

ใช่ค่ะคือมันเป็นช่วงเหมือนกับต้นน้ำทำให้น้ำไม่ลึกแต่
ปลามันก็พยายามขึ้นจะมาขึ้นไหว้ถวนน้ำมาวางไข่
ปลาที่ว่านี่คือปลาตะภาคนะคะ
เป็นปลาน้ำจืดในตระกูลปลาตะเพียน
ทุกปีปลาเหล่านี้ก็จะไหว้ทวนกระแสน้ำขึ้นมาค่ะ
เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติ
ชาวบ้านบอกปีหนึ่งก็ครั้งนึงแหละเห็นกันไม่ค่อยบ่อยหรอก
แต่ก็อยากจะเตือนนะว่าถ้าใครไปเห็นแบบนี้อย่าไปจับมันล่ะ
เห็นว่ามันอยู่น้ำตื้นแล้วอาจจะจับง่าย
นี่มันถือว่าเป็นการไปรบกวนธรรมชาตินะคะ
เพราะฉะนั้นทางเจ้าหน้าที่ของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าก็ต้องมีการเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดแหละ
ไปดูได้แหละไปชมได้เพราะมันเป็นปรากฏการณ์แต่ว่าอย่า
จับมันอย่าไปรบกวนมันแล้วกันถ้าไปก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยถ้าใครสนใจนะให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ติดต่อที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าอุ้มผางก็ได้นะคะศูนย์ แปด แปด สี่ สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สองค่ะ เผื่อไปเที่ยวกันที่